ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะได้รับแจ้งข่าวค่ะ
คนใกล้ชิดคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการกินยาเกินขนาด

แล้วก็ก่อนอันนี้นะคะเคยเป็นข่าวฮือฮาว่าเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว

แล้วก็เมื่อเดือนตุลาคมเราเพิ่งรายงานข่าวเข้าไป
ตอนนั้นที่เขาไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็ปรากฏว่าเลือดกำเดาไหล

มาเป็นข่าวเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่แหละค่ะ

ว่าสาเหตุมาจากการกินยาเกินขนาดเมื่อคืนนี้
ซึ่งตัวคุณอาร์ตเองเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ด้วยค่ะ
ชั่วโมงก่อนคุณอาร์ตจะจากไป

ย้อนหลังไปเมื่อวันที่สี่ธันวาคมค่ะ
ระบายความในใจค่ะก็ทำนองที่ว่า
ตอนนี้ร้านอาหารโรงแรมอีเวนต์ต่าง

มองไปรอบพวกพี่เพื่อนน้อง

แต่เพราะอะไรทำไมเรายังไม่มีงาน

ลืมความสามารถลืมผลงานที่เคยมีไปแล้ว
เป็นนักร้องมาเกือบยี่สิบปี
เต็มที่ทุกงานไม่เคยเบี้ยวไม่เคยไปสาย

บ่นแค่นี้ละกันมีงานเมื่อไหร่ค่อยมาลบ
อันนี้เหมือนแบบภาวะน้อยใจเกิดขึ้นแล้วนะ คือในในในข้อความเห็นบอกว่างอนด้ว
เหมือนงอนตัวเองอะงอนโชค ชะตาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ อืม ตอน นี้โพสต์ก็ยังอยู่นะคะ โดยหลังจากที่ข่าวการจากไปของคุณอาร์ตนั้นเผย แพร่ออกไปค่ะก็มีเพื่อนในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับนะ อืม
มาร่วมแสดงความเสียใจแล้วก็ขอให้คุณอาร์ตหลับให้สบาย
ไปอยู่ในพบภูมิที่ดีค่ะรวมถึงคุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ด้วย
หลับให้สบายนะคะพี่ดีใจที่เคยร่วมสร้างฝันให้พี่นะคะ อืมนะคะ
สำหรับพิธีศพค่ะจะจัดขึ้นที่วัดน้อยนพคุณค่ะ
ศาลาสามเขตดุสิตกรุงเทพทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวคุณอาร์ตด้วยนะคะ
ค่ะก็เสียใจจริงใจหายด้วยเพราะว่าส่วนตัวก็ได้คุยกันตลอดนะคะ
ก็เพิ่งมาทราบว่าเขาก็เป็นโรคซึมเศร้าก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวมีใครเจอเรื่องราวอะไรที่เครียดหรือว่าไม่สบายใจ
แล้วก็สังเกตพฤติกรรมแล้วก็ให้กำลังใจกันไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ